หากเจ้าฉลาดก็ทำตัวดีๆ ติดตามได้ใน
คู่วุ่นชุลมุนรัก ทุกวันพุธถึงศุกร์เวลาเก้าโมงครึ่ง